มีผู้ใช้แฟนเพจต่าง
มีผู้ใช้โลกออนไลน์เขาไปแชร์ภาพบรรยากาศของสะพานลอย
ถนนอมรินเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร
คือหนุ่มคนนี้เข้าไปอัดคลิปคุณผู้ชมเชื่อไหมบนสะพานลอย
ขยะเยอะมากเหมือนเป็นกองขยะโอ้โหโอ้โหแล้ว
สยองขนาดไหนไปชมภาพเลยครับ

มันเหมือนมันเหมือนเป็นหนังผีแล้วพูดง่าย
คือดูบรรยากาศนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีผีดิบเดินขึ้นมา

แล้วเนี่ยก็มีขยงขยะเต็มทางเดิน
ผู้ชายยังกลัวผมว่าผู้หญิงก็ไม่กล้าข้ามหรอกแบบนี้
ไม่ไหวอะค่ะไฟติดดับอย่างนี้
กรุงเทพนะครับนี่คือกรุงเทพมหานครคุณผู้ชม
ชายหนุ่มคนนี้เขาก็เดินไปถ่ายคลิปไป
แล้วมันอะไรขยะกองเต็มพื้นเลยคะเนี่ย

ก็เป็นสภาพขยะที่เกลื่อนกลาดอยู่บนสะพานลอยด้านหน้า
วัดอมรคีรีถนนอรุณอมรินนะฮะ
แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร
อย่างที่เห็นนะมีไฟบางจุด
จุดที่มีก็ติดติดดับกระพริบแบบนี้
ไม่สว่างก็ทำให้มันเป็นบรรยากาศที่คล้ายกับหนังสยองขวัญหนังผีนี่แหละครับ
คลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่โดยสมาชิกเฟซบุ๊คคนหนึ่ง
ที่โพสต์ภาพของสะพานลอยบริเวณวัดอมรคิรี
ซึ่งมีทั้งกองขยะเต็มสะพาน
เขาก็ต้องการจะโพสต์แล้วก็วอนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแน่นอน
กรุงเทพมหานครไปแก้ไขไปดูแลกันหน่อยละกัน
ค่ะก็นอกจากจะสยองกับบรรยากาศที่มันมืด
สลัวไฟติดติดดับแล้วมันยังสยองกับกองขยะด้วยเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่สำรวจสะพานลอยดังกล่าว
พบว่าช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางพลัดนี่แหละค่ะ
เขาไปทำความสะอาดเก็บขยะเรียบร้อยหมดแล้วนะ
เออแสดงว่าขยะนั้นคือขยะในวันเดียวเหรอคะ?
นั่นสิ ใช่ไหมเพราะเขาก็น่าจะทำวันต่อวันหรือเปล่า
นางชุลีพรวงพิพัฒน์ผู้อำนวยการเขตบางพลัด
ก็เปิดเผยหลังลงพื้นที่ตรวจสะพานลอยนะคะ บอกว่าปกติดีแล้ว
ปกติเนี่ยสะพานลอยนี้จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดดำเนินการกันเป็นประจำ
ทุกวันทุกเวลา ในคลิปน่าจะเกิดในเวลาที่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เข้าไปดำเนินการอันนี้ที่เขาชี้แจงนะคะ ยืนยันว่าขยะไม่น่าจะมาจากคนไร้บ้าน คาดว่าน่าจะเกิดจากการสัญจรของประชาชน คือเดินขึ้นสะพานลอยแล้วก็ทิ้งเลยอะ อืม ครับ
ก็เลยบอกวอนไปด้วยว่าทิ้งขยะให้เป็นที่ตามจุดที่สำนักงานเขตกำหนดกันหน่อยนะคะ
ส่วนกรณีไฟฟ้าส่องสว่างในทางบริษัทคู่สัญญาจะดำเนินการแก้ไข
ซึ่งก็ได้ประสานไปแล้วและล่าสุดเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ไปเปลี่ยนฟิลเสาไฟฟ้าแล้วนะคะ

ในช่วงที่เกิดตามภาพในคลิป
หรือว่าตามภาพที่ปรากฏออกทางสื่อมวลชนนั้นนะคะ
เป็นการที่น่าจะเกิดในเวลาที่เรายังไม่ได้เข้าดำเนินการ
แต่พอช่วงเช้านะคะช่วงเช้ามืดเนี่ย
เจ้าหน้าที่ของฝ่ายรักษาความสะอาดเนี่ยก็จะดำเนินการเป็นปกติค่ะ
ซึ่งดิฉันก็มาณที่ที่ปรากฏในคลิปนะคะ
ก็ไม่ปรากฏว่ามีขยะตกค้างแต่อย่างใดนะคะ
ในสะพานนี้นะคะถ้าเห็นดวงโคมนั้น
ซึ่ง ทางเขตก็มาตรวจสอบแล้วก็
ได้ประสานนะคะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ได้ทราบว่ามันจะมีหลายจุด

บริษัทคู่สัญญานะคะถามว่าทางกรุงเทพมหานครนั้นก็ได้กำชับ
แล้วก็ลงตรวจสอบตลอดนะคะ เมื่อได้ทราบก็ให้แก้ไขโดยทันที
ในทุกที่นะคะเพราะฉะนั้น
ถ้าแก้ไขเร็วเราก็ชื่นชมนะฮะแต่ว่าไปฟังเสียงไปฟังชาวบ้านพูดกันหน่อย
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ระแวกของสะพานลอยเขาบอกว่าเห็นไฟกระพริบแบบนี้มาสองวันแล้ว
สะพานลอยแห่งนี้มีคนสัญจรทั้งเช้าทั้งเย็นเยอะทีเดียวเพราะว่ามันเป็นช่วงทำงานนะฮะ
ก็เดินข้ามกันทุกวันยืนยันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนเข้าไปทำความสะอาดเป็นประจำครับ
แต่ก่อนพี่เดินมันก็แบบมีขยะแต่ไม่ได้ไม่ได้มากขนาดนี้ไงเออไม่ได้มากขนาดนี้มีแต่ส่วนมากจะเป็น ขี้หมามากกว่าเออ
แต่ก็คนกวาดถนนเขาก็ขึ้นไปกวาดนะขึ้นไปกวาดขึ้นไปล้างไฟเพิ่งจะมาเสียสองวันนี้เอง
เพราะว่าพี่จะนอนอยู่ข้างบนพี่จะเห็นไงว่าเอ๊ะอยู่ก็แป๊บแว๊บขึ้นมาเป็นได้สองวัน
แล้วเมื่อเช้าเห็นคนขึ้นไปทำหรือไงประมาณนี้ค่ะ
เห็นใจเจ้าหน้าที่กรทมเลยขี้หมาด้วย ขยะด้วย
ล่ะคือคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็ยืนยันว่าจริงก็ทำทุกวันแต่คือวันที่เขาไปถ่ายนี้แสดงว่าขยะแต่ต่อวันนี้มันเยอะมากเลย
แสดงว่าคนที่ขึ้นเนี่ยทิ้งกันทุกวันวางเต็มไปหมดนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีจุดสะพานลอยหน้าโบเบเซียมรังสิตปฐุมธานีนี่ก็เยอะแบบนี้แหละครับ
มีแฟนเพจไทยรัฐก็ส่งคลิปเข้ามาแจ้งที่เพจไทยรัฐฝากข่าวคลิป
เอาไว้แขวนตามป้ายด้วยคุณถุง
ระพัดทีเดียวพร้อมระบุว่าขยะทิ้งเกลื่อนบนสะพานลอยโบเบสเซียบรังสิตเลย
พฤติกรรมมักง่ายจังกินแล้วเก็บซากไปทิ้งด้วยสิมนุษย์

ตกมากเลยค่ะ ขยะเต็มเลยนะคะ มีทุกชั้นนะคะทุกทุกขั้นบันไดมี

ขณะที่ชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้ก็ออกมา

พานลอยโบเบเซียมรังสิตเนี่ยไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่ไปทำความสะอาดเลย
และคนทิ้งขยะก็เยอะเช่นเดียวกัน

ถ้ามีเรื่องราวต้องการจะร้องเรียนต้องการจะให้ตรวจสอบ
รับเรื่องตลอดมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบนะฮะ
ย้ำว่าชื่อว่าไทยรัฐฝากข่าวคลิป
คุณผู้ชมมีเรื่องอะไรมีคลิปมีข่าวอะไร

และเราจะตรวจสอบแล้วก็นำออกมาเสนอแบบนี้